เพราะว่าเรายังตามความคืบหน้าคดีนี้อยู่นะครับ
คดีที่น้องเอ๊ข้าราชการสาวของกรทม.
ถูกแฟนนุ่มเนี่ยยิงเสียชีวิตแล้วทิ้งศพเอาไว้ในรถ ค่ะ
รถเนี่ยไปจอดอยู่ที่แถวแถวถนนที่พุนพินที่สุราธานี
ที่สำคัญก็คือหลังจากถูกควบคุมตัวได้เนี่ยนะฮะ
แฟนนุ่มของผู้ตายเนี่ยเขาสารภาพเนี่ยบอกว่า
ปืนลั่นปืนลั่นใส่แฟนสาว
แล้วก็เอาแฟนสาวซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
นั่งในเบาะหน้ารถนี่แหละทำเหมือนกับ เป็นคนปกติเนี่ย
ค่ะก็เอาเสื้อเป็นแจ็คเก็ตมาคลุมเอาไว้
แล้วก็เอาหน้ากากอนามัยมาสวมใส่ให้กับศพของแฟนสาว
โทรไปบอกน้องชายนู่นเขาเป็นคนนครศรีธรรมราชบอกมารับพี่หน่อย
ที่ทำปืนลั่นถูกแฟนตาย แล้วระหว่างทางเนี่ย
กว่าจะมาเจอน้องเนี่ยจากสมุทรสาครเนี่ยนู่นฮะสุราชธานีนี่ฮะ
รถเก๋งคันสีขาวคันนี้อะ ใช่ค่ะแล้วเหมือนกับมีแวะปั๊มเติมน้ำมันอะไรด้วยนะคะ
ทั้งทั้งที่ศพของแฟนสาวก็นั่งอยู่ข้างข้างอยู่ข้างข้างคนขับอะ อืม ถูกต้อง
ขับรถมากับศพของแฟนสาวกี่ชั่วโมงกี่ร้อยกิโลเมตร ยังแวะปั๊มอีกด้วยฮะค่ะ
เดี๋ยวค่อยแกะรอยไปนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ
วันนี้ยังไม่มีการทำแผนนะฮะ เจ้าหน้าที่ต้องพาไปหาอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุก่อน ค่ะ
หาไม่เจอ หาไม่เจอฮะเพราะว่าผู้ต้องหาคนนี้ ใช่ค่ะ
ให้การวกวนบอกไม่ตรงกันสักครั้งนึงว่าเอาปืนไปทิ้งที่ไหน บอกทิ้งน้ำ
แต่บอกสามจังหวัดเลยนะ จังหวัดนั้นทีจังหวัดนี้ที ถูกต้อง
ครับผู้ชายคนนี้ฮะเสื้อคลุมเขียวเขียวเนี่ย
ข้างในสีเหลืองเนี่ยที่ตำรวจคุมตัวอยู่เนี่ยนะครับ
นี่คือนายโอชานามสกุลสวนจันทร์อายุสามสิบเก้าปีนะครับ
อายุสามสิบห้าปีชื่อเล่นชื่อเอ๊ที่เป็นแฟนสาวเสียชีวิต
แล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ในรถเก่งนะครับ
รถเนี่ยจอดอยู่ที่ถนนที่เส้นทางจังหวัดสุราชธานี
ตำรวจสพพุนพินนครศรีธรรมราช
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนของภูทรภาคแปด
วันนี้คุมตัวไปค้นหาอาวุธปืนนะครับ
นายโอชาเนี่ย ไปมอบตัวที่สพหัวไซนครศรีธรรมราชนะฮะ
แต่ว่าท้องที่ที่เกิดเหตุคือที่พุนพินที่รถจอดอยู่

ที่นายโอชาไปมอบตัวคือกลางดึกยี่สิบเอ็ดธันวาคม
หลังจากนั้นก็นำตัวไปสอบปากคำนะฮะ
พอไปสอบปากคำที่ภูทรภาค
จอดรถนะครับผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า
เอาปืนไปทิ้งเอาไว้ที่จังหวัดเพชรชบุรี
ในช่วงที่ขับรถมามากับศพของแฟนสาวศพของน้องเอ๊
เจ้าหน้าที่เอาตัวนายโอชาไปตระเวนค้นหาอาวุธปืนนะครับ
คาดว่าจะเป็นปืนจุดสามแปดที่ใช้นะครับ
ไปตามทางหลวงหมายเลขสามสิบเจ็ด
หรือทางเลี่ยงเมืองชะอำเพชรชบุรีมุ่งหน้าประจวบคิริขัน
วันนี้ค้นหาอยู่สิบชั่วโมงครับตามแผนที่ในหน้าจอเลยครับทุกผู้ชมครับ
ชั่วโมงตามจุดต่างที่นายโอชาบอกไม่เจออาวุธปืนนะฮะ

สพพุนพินก็เลยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
นี่เป็นเจ้าของท้องที่นะฮะท่านผู้ชมครับ
ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวนายโอชา ที่เป็นแฟนหนุ่มของผู้ตายเนี่ย
แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลสุราธานีด้วยนะครับ
สารท่านออกหมายจับเอาไว้ตามที่ตำรวจร้องขอเนี่ยหลายข้อหาด้วยกันนะฮะ
มีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควร
เรื่องของมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน ไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
เมื่อวานนี้หาวุธปืนไม่เจอคืนที่ผ่านมาก็สอบปากคำตลอดทั้งคืน
วันนี้ก็หาอาวุธปืนอีกก็ยังไม่เจอนะครับใช้ปืนยิงนางสาวธิติรัฐหรือว่าน้องเอ๊แฟนสาวเสียชีวิต
แล้วขับรถยนต์ไปจอดทิ้งเอาไว้ในพื้นที่ถนนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี ค่ะ
เป็นลักษณะถนนเส้นยาวแล้วก็เปลี่ยวหน่อยสองข้างทางนะครับนี่ฮะสภาพศพนะฮะ
ที่มีชาวบ้านไปเจอเพราะว่าเห็นรถยนต์คันนี้จอดอยู่หลายวัน นะฮะ
บางคนบอกว่าผมก็มาชะโงกดูนะแต่ไม่เห็นเจออะไรเลย นะจนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็ผ่านมาสองวันแล้ว ค่ะ
เพราะว่าต้องมาแถวนั้นนะมาที่โรงพยาบาลนะครับมาเยี่ยมญาติก็เลยเอ๊ะเอกใจไปดูเอาเจอศพนะฮะ
สภาพก็อย่างที่บอกนะฮะคือน้องเอ๊เนี่ยนั่งอยู่ที่เบาะนั่งข้างคนขับ
นะเบาะด้านหน้า แล้วก็มีแมส ปิดปากเอาไว้ นะ
มีเสื้อคลุมนะฮะลักษณะเหมือนถ้าคนมองผ่านก็เหมือนกับ
คนนั่งนอนหลับอยู่ ค่ะด้วยความที่กระจกรถคันนี้เนี่ย
ว่าก็เลยต้องอำพราง ให้คนนึกว่าแฟนสาวนอนหลับอยู่ ครับ
ทรัพย์สินนี่ยังอยู่ครบ นะกระเป๋าสตางค์กระเป๋าต่างๆนะฮะ ใช่ค่ะ
บัตรข้าราชการอะไรก็อยู่เบื้องต้นตำรวจก็เลยเชื่อว่า
คนที่ก่อเหตุเนี่ยไม่ได้หวังไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์
คงมีปัญหาอะไรกันนะครับสุดท้ายนายโอชา
หนีไปอยู่สองสามวันนะที่น้องชายมารับเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้น้องชายถูกกันตัวเป็นพยานนะฮะก็ไปมอบตัวนะฮะ
มอบตัวกับตำรวจที่บ้านเกิดคือที่หัวไซนครศรีธรรมราช
แต่ว่าท้องที่เกิดเหตุที่เจอรถเจอศพเนี่ยอยู่ที่สพพุนพินสุราชธานี
ใช่ค่ะ นะฮะ แต่เขาอ้างว่าปืนลั่นนะแต่ว่าตามรายงานเนี่ย
คาดว่าน่าจะมีปัญหากันก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนเกิดเหตุนะครับ
น้องเอ๊ซึ่งเป็นชาวชายภูมิเนี่ยพานายโอชาไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านที่ชายภูมิ
คบกันได้เดือนสองเดือนไปคุยเรื่องงานแต่ง
สินส่งสินสอดจะจัดงานแต่งงานแล้วเสร็จแล้วก็ขับรถ
จะมาบ้านนายโอชาบ้างนครศรีธรรมราช
ระหว่างทางอาจจะมีปัญหากันนะครับ
เพราะว่านายโอชาเนี่ยอาจจะปิดบังข้อมูลเรื่องของตัวเอง
ว่าที่บ้านตัวเองอะไรยังไงนะครับ

แต่นายโอชาบอกว่าทำปืนลั่น
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนายโอชาเนี่ยก่อเหตุแล้วทิ้งศพเอาไว้แล้ว

ที่หมู่สามตำบลบ้านรามอำเภอหัวไซ

ก่อนจะไปมอบตัวกับตำรวจสพหัวไซนะครับ

นายโอชาเบื้องต้นอ้างว่าขับรถพาแฟนสาวกลับบ้าน
จะกลับบ้านตัวเองนี่แหละที่นครศรีธรรมราช
ตอนที่มาถึงช่วงจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
คือบ่ายสิบเก้าธันวาคมมีปากเสียงกัน
แล้วเกิดทำปืนลั่นใส่แฟนสาวสามนัด

ลั่นใส่แฟนสาวสามนัด
พอแฟนเสียชีวิตก็ตกใจก็เอาเสื้อเนี่ยมาปิดมาคลุมบาดแผล

แล้วเอาหน้ากากอนามัยเนี่ยมาใส่ให้กับศพของแฟน
แล้วก็ให้นั่งอยู่ที่เบาะนั่งเบาะข้างคนขับนี่แหละ
ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกับคนนั่งไปด้วยแล้วก็นอนหลับ

เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งน้ำในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
ช่วงที่ขับรถไป นี่ฮะ ขับรถไปกับศพของน้องเอ๊แฟนสาว
ใช่ค่ะ ลักษณะอย่างนี้ถึงช่วงเพชรบุรี
นายโอชาบอกว่าเอาปืนไปทิ้งน้ำตรงนี้
แล้วโทรศัพท์บอกน้องชายที่อยู่ที่บ้านที่นครศรีธรรมราช
บอกว่าให้ขับรถกระบะเนี่ยมารอรับพี่หน่อย
เพราะว่าทำปืนลั่นใส่แฟนเสียชีวิต
ก็นัดเจอกันระหว่างทางนะครับ
หลังจากนั้นพอเจอกันเนี่ยจุดที่เจอน้องชายก็คือ
ช่วงถนนในพื้นที่อำเภอพุนพินสุราชธานี
ก็คือจุดที่จอดรถทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งศพแฟนสาวเอาไว้อะค่ะ
แล้วก็จอดทิ้งเอาไว้อย่างนั้นนั่นแหละนะฮะ

เย็นยี่สิบธันวาคมนะครับที่มีพลเมืองดีผ่านมานะฮะ
แล้วเห็นรถคันนี้จอดอยู่ที่เดิมแบบผิดปกติ
ก็เลยไปดูฮะแล้วก็เห็นศพของน้องเอ๊เนี่ยอยู่ในรถนะครับ
จากการเค้นสอบนายโอชายังให้การวกวนนะครับ
ให้การวกวนหลายครั้งด้วยเจ้าหน้าที่บอก
เหมือนกับต้องการปกปิดข้อมูลต้องการหลอกล่อเจ้าหน้าที่นะฮะ
ข้อมูลของกระสุนที่ยิงก็ไม่ตรงกับพยานหลักฐานที่เจอด้วย
หัวกระสุนที่เจอในศพน้องเอ้เนี่ย ก็ไม่ตรงนะฮะ ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากนายโอชาเข้ามอบตัวเนี่ย ได้อ้างว่าขับรถพาแฟนสาว กลับบ้านเนี่ยนะฮะแล้วทำปืนลั่นใส่เนี่ย
แต่พอเจ้าหน้าที่ ถามไปถามมาเนี่ยเขาก็ตอบวกวน
ชุดสืบสวน ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด ที่แยกปฐมพรนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นจุดที่เขาอ้างว่าเอาปืนไปทิ้งนะครับ
มีทั้งเพชรชบุรีก็มีนะฮะ ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็มี
ที่ชุมพรก็มี บอกว่าเอาปืนไปทิ้งนี่ฮะ ค่ะ
บอกว่าทิ้งที่ชุมพรครั้งแรกนะครับ
ครั้งที่สองบอกว่าทิ้งที่ประจวบคิริขัน
ครั้งที่สามบอกทิ้งที่เพชรชบุรี

แต่มันก็ขัดแย้งกับหลักฐานที่เจ้าหน้าที่เจอนะฮะ
ใช่ค่ะคือมันขัดแย้งหลายอย่างค่ะ

คือห้านัดนะคะที่กลางลำตัวของน้องเอ
แต่นายโอชาอ้างว่าปืนลั่นสามนัด

จุดที่ทิ้งปืนก็อ้างไปเรื่อยชุมพรบ้างประจวบคิริขันธ์บ้างจังหวัดเพชรบุรีบ้าง
ก็เลยสุดท้ายยังหาปืนไม่เจอเลยด้วยซ้ำ
วันนี้เจ้าหน้าที่พาไปค้นหาอาวุธปืนเนี่ยไม่เจอนะครับ
ไปในพื้นที่ทั้งเพชรบุรีที่ชะอำแล้วก็ที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณแยกปฐมพรที่จังหวัดชุมพร นะฮะในช่วงนั้นเนี่ย
ขับผ่านตรงนี้ตรงแยกนี้นะครับขับผ่านเมื่อช่วงบ่าย
วันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะ ซึ่งนายโอชาเนี่ยก็ บอกว่าช่วงนั้นเนี่ยกำลังขับรถไปหาน้อง นะฮะ
เพราะว่านัดน้องให้มารับนะฮะตรงนี้นะฮะที่เป็นเรื่องของหลักฐานในกล้องวงจรปิด
จุดตรงนี้ค่ะ อืมทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบไทม์ไลน์และระยะทาง ครับ
ตามการให้ปากคำของนายโอชาผู้ต้องหานะคะ พอฟังดูแล้วเนี่ยหลายคนตกใจค่ะ
เพราะเท่ากับว่าหลังจากนายโอชาอ้างว่าทำปืนลั่นใส่แฟนสาวจนเสียชีวิต
ตั้งแต่บริเวณถนนพระรามสองจังหวัดสมุทรสาคร ขับรถล่องใต้ไปเรื่อย
ก็คือรถเก๋งโตโยต้ายาริสอะนะคะ กว่าจะถึงจุดที่ไปจอดรถ
แล้วก็ทิ้งศพของแฟนสาวเอาไว้ในรถเนี่ยนะคะก็ต้องผ่านหลายจังหวัด
ต้องเติมน้ำมันตั้งหลายครั้งตอนเติมน้ำมันเนี่ย
ศพของแฟนสาวก็อยู่ในรถ ตัวนายโอชาคนขับเปิดกระจกรถแล้วคุยกับพนักงานปั๊มด้วยนะ
ทั้งทั้งที่ศพยังอยู่ในรถนะคะ ในโอชาก็ยังยืนยันว่าเป็นการปืนลั่น
อ้างว่าปืนลั่นใส่น้องเอ๊ตั้งแต่พื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
แล้วก็แวะทิ้งอาวุธปืนแล้วก็ขับรถต่อมุ่งหน้าไปอำเภอพุนพิน
จังหวัดสุราธานีดังนั้นถ้าลองดูระยะทางเนี่ยค่ะ
จากจุดที่นายโอชาบอกว่าปืนลั่นก็คือจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ไปจนถึงจุดที่ทิ้งศพทิ้งรถของแฟนสาวเอาไว้ที่จังหวัดสุราธานี
หมายความว่านายโอชาขับรถพร้อมทั้งศพแฟนสาวนั่งอยู่ข้าง
เป็นระยะทางหกร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรนะคะครับขับรถพาศพนั่งมาเรื่อย
เป็นระยะเวลารวมแล้วประมาณแปดชั่วโมงที่นั่งอยู่ด้วยกันกับศพในรถนะคะ
คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเราก็เลยย้อนกลับไปดู
ที่พบศพน้องเอ๊อยู่ในรถนะคะคือรถคันนี้เป็นรถของน้องเอ
ที่น้องเอ๊ใช้เป็นประจำนะคะทางครอบครัวบอก
นายโอชาผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าทำปืนลั่นใส่น้องเอ๊สามนัดใช่ไหมคะ
แต่หลักฐานในรถนะคะคุณผู้ชมค่ะ หลักฐานในรถและหลักฐานจากสภาพศพของน้องเอ
เอ๊เนี่ยถูกยิงที่ชายโครงด้านขวากระสุนฝังในตั้งห้านัดนะคะ
แล้วสภาพในรถนะคะคุณผู้ชมเลือดไม่กระจายเลยนะคะ
คือรถไม่เปื้อนเลือดเลยเลือดไม่กระจายไม่เลอะบริเวณอื่น
มีแค่คราบเลือดที่เบาะที่นั่งเท่านั้น ไม่มีร่องรอยกระสุนปืน
ไม่มีแม้กระทั่งปลอกกระสุนปืนภายในรถค่ะ
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะในรถเนี่ยค่ะ
มีหลวงพ่อทวดสององค์ของวัดห้วยมงคล เบาะด้านหน้ามีสายชาร์จ
มีแค่ตรงนั้นไม่มีเลือดกระจายตรงไหนเลย
มีหมอนรองคอวางอยู่หนึ่งใบครับมีเงินอยู่จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เบาะด้านหลังค่ะมีตุ๊กตามีสีน้ำตาลตกอยู่ที่วางเท้านะคะ
มีหมอนรูปหัวใจสีชมพูใบเล็กวางอยู่
มีหมวกของผู้เสียชีวิตสองใบ

ซึ่งก็เป็นหน้ากากอนามัยเหมือนกันกับที่ใส่ไว้ที่ศพของน้องเอ๊ค่ะ
ส่วนบริเวณด้านหน้ารถที่บริเวณกระโปรงหน้ารถนะคะ
ทีมข่าวสังเกตเห็นรอย
เป็นรอยคล้ายกับคราบเลือด
คำถามคือทำไมคราบเลือดมาอยู่นอกรถทำไมมาอยู่ที่กระโปรงรถ
ทำไมมาอยู่ที่ประตูหลังฝั่งด้านซ้ายไหนนายโอชาผู้ต้องหาอ้างว่า
ลั่นในรถครับแล้วในรถทำไมถ้าปืนลั่นเลือดไม่กระเด็นเลย
เลือดมาอยู่ข้างนอกก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่า
อาจจะเป็นไปได้ว่านายโอชาผู้ต้องหาค่ะ
จอดรถในทางเปลี่ยวทำร้ายร่างกายน้องเอ๊นอกรถนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วคุณผู้ชมคะสภาพศพของน้องเอ๊เนี่ย
ใบหน้ามีรอยปูดบวมด้วยค่ะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยมีร่องรอยขูดขีด
มีร่องรอยเลือดเห็นไหมคะ อาจจะถูกทำร้ายก่อนนอกรถซะด้วยซ้ำ
แล้วก็ยิงยิงเสร็จเอาศพของน้องเอ๊ไปนั่งข้างคนขับ
แล้วก็ขับรถไปเรื่อยอันนี้เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตนะคะ
แต่ต้องรอความชัดเจนจากเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมค่ะ
แต่มันก็เป็นสิ่งที่มันก็ผิดสังเกตอยู่หน่อยหนึ่ง
เลือดถึงมาอยู่ด้านนอกทั้งกระโปรงหน้าทั้งประตูรถด้านนอกด้วยค่ะ
แต่เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะคะพลตำรวจโทกิติรัฐพันเพชร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดพร้อมด้วยชุดสืบสวน
แถลงผลการจับกลุ่มและความคืบหน้าของคดีนี้เพิ่มเติมค่ะ
ก็เส้นทางที่ใช้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยก็จะไล่เลียงตั้งแต่นู่นแล้วฮะ
สิบแปด ธันวาคมไปถึง ยี่สิบ ธันวาคมนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ
วันนี้ครอบครัวของน้องเอ๊นะครับ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่ บ้านเกิดนะครับ
ที่หมู่แปดตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมินะครับ
วันนี้ก็สวดศพเป็นวันที่สองนะฮะ
ก็มีญาติญาติมีเพื่อนมาแสดงความเสียใจ
มาให้กำลังใจกับครอบครัวของน้องเอ๊นะครับ
นายบุญชื่นศรีราชอายุหกสิบเจ็ดพ่อ
แล้วก็นางลีศรีราชอายุหกสิบสี่ที่เป็นคุณแม่นะฮะ

ยังไม่ขอพูดถึงเหตุการณ์อะไรยังไงที่เกิดขึ้นแม้ว่าตอนนี้ตำรวจจะได้ตัวคนร้ายแล้วนะครับครอบครัวขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด ยืนยันว่าจะ
ขออโหสิกรรมให้กับนายโอชาผู้ก่อเหตุอย่างเด็ดขาด
นี่คือน้องเอ๊นะฮะจะมีพิธีชาปนกิจศพ